มาที่หนุ่มคนนี้ก็ดีกว่านะคะหนุ่มโอบนิธิค่ะล่าสุดค่ะ
พลิกบทบาทนะคะมารับบทเป็นนุ่มอีสานค่ะ
ปกติเนี่ยเราจะเห็นแบบหนังละครวัยรุ่นใช่ไหมคราวนี้ต้องมาพูดอีสานด้วย
ต้องไปฝึกกันนะคะแต่เจ้าตัวก็พร้อมลุยเต็มที่ค่ะ
ส่วนเรื่องความรักนะคะวัน วาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ย จ้า

หวานใจของเขาไปทานข้าวเล็กน้อยนะคะ

เขาบอกว่ากลัวจะเลิกกันอยู่เหมือนกันจะยังไงนะคะไปฟังคุณโอมนิธิเปิดใจเลยค่ะ ผมก็กลัวเหมือนกัน
แต่ว่าไม่รู้สิครับคือถ้าทุกวันนี้มันเป็นอยู่ดีชีวิตมันมีความสุขดีก็น่าจะโอเคไม่เป็นไร
มันก็เป็นวันวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันก็กลับมาครบรอบอีกหนึ่งวันแล้ว

ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาว่าช่วงนั้นเราทำอะไรอยู่มากกว่า
ใช่ถ้ามีโอกาสก็คงได้ไปหรือว่าไม่ได้ไปมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาตอนนั้น
เวลาเราเห็นใครได้งานเยอะเราก็รู้สึกว่าดีใจกับเขา
เพราะว่ามันเป็นช่องทางเป็นโอกาสหลายอย่างของเขา

ช่วงนี้ผมถ่ายละครนะครับผมก็เลยแบบต้องไปทำถ่ายละครอะไรอย่างนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลา
แม้ว่าเราไม่ได้แบบเจอหน้ากันเราก็ยังแบบติดต่อสื่อสารกันได้อะไรอย่างนี้ครับผม